อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าช่วงเวลานี้กำลังจะเป็นช่วงเวลาแห่งเทศกาลแห่งความสุขที่กำลังจะมาถึงแล้วนะครับ
ในช่วงของปลายปีครับย่านการค้าระดับโลกอย่างสุขุมวิทย์นะครับ
มีการจัดงานเทศกาลศิลปะครั้งแรกในประเทศไทย
เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว

ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ

และพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน
สวนเบนจสิริและถนนสุขุมวิทย์

สว่างสวัยไปด้วยผลงานศิลปะ
ประกอบแสงสีเสียงจากศิลปินชั้นนำระดับโลก
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองความสุข

คืองานทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นงานเนี่ย
ก็จะกระจายกันอยู่ในส่วนของสูงวิทย์
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทุกคนมาชม สี่สิบ ชิ้นงานเนี่ย

เพราะเราให้แสงความรู้สึกและเงาที่แตกต่างกัน
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพัน

ผู้จัดงานคาดว่าจะมีผู้ร่วมชมงานศิลปะนี้หลายแสนคน
และมีเม็ดเงินสะพัดหลายพันล้านบาท
การีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน